แล้วปรากฏว่าคุณแม่เนี่ยอุ้มลูกชายมาหน้าตาตื่นเลยค่ะ
แล้วแม่บอกว่าลูกน่ะมีของเล่นติดคอ
ให้ช่วยหน่อยพาไปโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดหน่อย

โรงพยาบาลที่ไหนพี่ใกล้สุดอะ น้องเจ้าน้องเจ้า
หลงจอกใกล้สุดเลยเหรอ สาธุ โอ๊ยอะไรวะเนี่ย สาธุ แล้วก็อยู่ โอ้ยอย่าหมดสติ
แม่ก่อนลูก เราจะ เราจะอยู่กับแม่ก่อน โอ๊ย พี่แถวนี้ไม่มีเหรอ ไม่มีพี่
ต้องไปโรงพยาบาลได้ไวที่สุดสาธุ สาธุ สาธุฟังแม่สาธุฟังแม่ลูกโอ๊ย สาธุฟังแม่ สาธุตื่นก่อนสาธุตื่นก่อนสาธุตื่นก่อน สาธุตื่นก่อน สาธุลูก มีคนป่วยครับมี
ป่วย มีคนป่วยครับมีคนป่วยพี่เอาอุ้มไปหาอาสา โอ้โหจังหวะนั้น

ใช่ค่ะเพื่อให้ลูกได้สติ

คำถามไงว่าเอ๊ะนี่น้องของเล่นติดคอจริงใช่ไหมให้ดูก่อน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

ไม่รอช้าค่ะรีบพาไปโรงพยาบาลแล้วหันมาถาม
การน้องตลอดเลยอะถามว่าเนี่ยโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดอยู่ตรงไหนแม่ก็บอกว่าก็คือโรงพยาบาลหนองจอกแล้วทุกวินาทีบนรถนี้กล้องที่ติดอยู่ในรถอะมันจับภาพได้บีบหัวใจจริงๆค่ะแม่เรียกชื่อลูกตลอดทางเลยแล้วพนักงานส่งพัสดุคนนี้นี่ทั้งบีบแตรรถกระจกลงตะโกนบอกมีคนป่วยมีคนป่วยขอทางรถคันอื่นๆแล้วระหว่างทางนี่นี่เห็นไหม เขาโทรศัพท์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
ด้วยนะคุณปราโมทแก้วชิงดวงคนนี้อายุยี่สิบแปดปี

คุณปราโมทแก้วชิงดวงอายุ ยี่สิบ แปด ปี วันนั้นน่ะเขา เขา

หล่อมากจิตใจหล่อมากจริง
คือเขาบอกว่าน้องสาธุเนี่ยอายุสักห้าหกขวบเองอะค่ะ ค่ะ
ในคลิปจริงแล้วน้องไม่ได้ของเล่นติดคอนะคุณ
แต่ว่าด้วยความตกใจแม่พูดแบบนั้น

น้องสาธุมีไข้สูงค่ะแล้วก็เกิดอาการชัก
แต่ว่าที่บ้านผู้หญิงอยู่ทั้งนั้นเลยคุณคิงคุณขวัญ

แล้วก็ตัวน้องสาธุคืออยู่กันแบบผู้สูงอายุผู้หญิงเด็ก
เพราะฉะนั้นตอนที่ยายวิ่งออกมาขอความช่วยเหลือ
ให้เข้าไปดูน้องสาธุในบ้านตอนนั้นตัวของคุณปราโมทพลเมืองดี
ก็ตกใจมากนะเพราะว่าน้องร่างกายแบบอ่อนแรง

แม่ก็อุ้มขึ้นกระบะเลยให้พาไปส่งโรงพยาบาลหน่อย
ตัวคุณปราโมทเขาก็มีลูกเหมือนกัน
เข้าใจหัวอกคนเป็นแม่

ถ้าเกิดว่ารอกู้ภัยให้กู้ภัยมาถึงที่บ้าน
อาจจะไม่ทันเวลาไงเพราะฉะนั้นบ้าน

เพราะฉะนั้นเอาเด็กขึ้นมาบนรถแล้วออกไปอย่างน้อย

นะคะ โรงพยาบาลที่ไหนพี่ใกล้สุด น้องแบบ
เหมือนแบบคนแบบไม่มีลมหายใจแล้วอะครับ

เขาชักไม่ได้ของเล่นติดคอ

ผมก็ใจก็ต้องช่วยอยู่แล้วครับ

พอจะรู้พี่
แล้วล่าสุดเนี่ยนะคะคุณปราโมทโทรไปสอบถามอาการ
น้องสาธุจากแม่ของน้องสาธุแล้ว
น้องปลอดภัยค่ะคุณผู้ชม
น่าจะออกจากโรงพยาบาลได้วันพรุ่งนี้
แล้วเนี่ยตอนที่เล่าข่าวแบบนี้

ทั้งชื่อนามสกุลแล้วก็สังกัดที่ทำงานอยู่
ยังคุยกันอยู่เลยว่าถ้าอย่างนี้ต้นสังกัดต้องชื่นชมนะ
มีพนักงานมีคนในองค์กรแบบมีจิตใจช่วยเหลือขนาดนี้ค่ะ
เขาก็ชื่นชมโพสต์นี้เลยคุณผู้ชม
ในการปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยม
และมีน้ำใจช่วยเหลือรีบขับพาเด็กที่ของเล่นติดคอ
คือตอนแรกยังยังคิดว่าเป็นแบบนั้นใช่ไหม ไปส่งโรงพยาบาลปลอดภัยจนได้เอ่อ อ่าค่ะ
ไปส่งโรงพยาบาลจนน้องปลอดภัย
ทางบริษัทขอขอบคุณในความมีน้ำใจช่วยเหลือสังคมในครั้งนี้
นี่แหละค่ะคนดีก็ต้องชื่นชมนะ
เราอยากให้มีข่าวดีๆแบบนี้นะคุณเนาะ ใช่